คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ
มาเปิดดวงซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงบ้านเรากันก่อนเลยนะคะ
มีทั้งแม่แอฟแม่ชมแม่อ้ำ

แม่อ้ำพัชราภาซุปตาราศีพิจิกษ์
หมอช้างบอกเลยนะคะว่าปีหน้าเนี่ยปังเวอร์โดดเด่นสุด
โดยเฉพาะเรื่องงานเรียกว่าปีหน้าจะดังซะยิ่งกว่าเดิมซะอีกค่ะ
ใครที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะครับ
ส่วนมากเกิดในราศีนี้เยอะเลยมันมีเหตุผลนะ
เขาบอกว่าเพราะคนราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่จริงจัง
คือทำอะไรก็ทำจริงมุ่งมั่นตั้งใจ
มันก็เป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งนะตรงต่อเวลาในพวกนี้

พิจิกนี่ต้องรอดูรอติดตามผลงานในปีหกสี่ได้แน่นอน

ปังแน่นอนนะคะปีหน้านะ
หมอช้างบอกเลยว่าปีหน้าฟ้าเปิด
ดวงดีเบบีคนที่สามมาแน่

ปีหน้ามาแน่นอนหมอช้างเขาบอกไว้แบบนั้นนะคะ

อย่างที่บอกคือเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นครอบครัว

โดยเฉพาะยิ่งคนที่แบบอะ เกิดราศีนี้อยากจะมีลูกมีบุตรอะไรอย่างนี้นะ

ในดวงบอกว่าครอบครัวจะเหมือนมีสมาชิกใหม่

เพราะว่าชมเนี่ยเขาเป็นปีไก่
ถ้ามีลูกในปีหน้าก็คือปีฉลู
ในหลักของดวงจริงก็คือสาหะนะฉลูละกาแล้วก็มะเสง
ก็คือถือว่าเป็นปีที่ ที่ เกื้อหนุนกันดี
อีกหนึ่งแม่ค่ะที่ทั้งสวยและสตรองแม่แอฟทักษะออนนะคะ

หมอช้างก็อธิบายแบบนี้คุณอย่าเพิ่งตกใจกันไป
แต่อาจจะเป็นลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ที่หนุนดวงคุณแม่ก็เป็นได้จ้า
ราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์ลงทุน
แล้วมีโชคเรื่องบริวารท่านจำได้ อ่าเนี่ย
คำว่าบริวารเนี่ยมันหมายถึงบุตรและบริวาร

อายุเรียกว่าน้อยกว่าเรา
สำหรับผู้หญิงนะได้ได้ผู้ชายอายุน้อยกว่า
แล้วดวงแอปก็อย่างที่พูดไปในรายการนะครับว่า
พอพ้นสงกรานต์ไปแล้วก็จะดีขึ้น

จริงๆใช่ไหม สงกรานต์คือเมษายน ค่ะ ใช่ฮะ ใช่
ดวงนำดวงนับแบบไทย
ส่วนภาพรวมวงการบันเทิงปีฉลูหกสิบ
หมอช้างบอกนะคะว่าเป็นข่าวดี
ฉลูธาตุทองวงการบันเทิงปีหน้าคึกคักกว่าปีนี้

เป็นปีฉลูธาตุทองโดยพื้นฐานของฉลูเนี่ย
เรื่องความบันเทิงทั้งหลายเนี่ยดีกว่าปีที่ผ่านมา

ดังนั้นใครที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย
ผมว่าในในหลายๆภาคส่วนนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทรทัศน์ละครออนไลน์
โดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะมีข่าวดี

ในเรื่องของการทำงานเรื่องของการลงทุน
หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น เพียงสาธุขอให้วงการบันเทิงเฮงๆปังๆในปีหกสิบสี่นะคะคุณผู้ชม